ผ่านวันเกิดไป๒๖ปีหมาดเลยทีเดียว
ก็มาฉลองวันคล้ายวันเกิดแบบแฮปปี้เลยกับแฟนโครงแฟนคลับนะฮะ
หลายคนก็ลุ้นว่าเอ๊ะมีหวานใจคนใหม่มาหรือยัง
จะมีใครหอบเค้กมาเตอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่า
หมดหวังไปเลยนะจ๊ะเพราะว่าเจ้าตัวประกาศชัดตอนนี้บอกเลยว่า
โสดสนิทค่ะถือว่าเปิดโอกาสให้หนุ่มนะคุณ
เห็นไหมชีวิตตอนนี้โสดแล้วก็แฮปปี้
มีหนุ่มวนเวียนเข้ามาขายขนมจีบแบบไม่ขาดสายเลย
แต่มะปรางเบรกดังเอี๊ยดค่ะคุณบอกว่าตอนนี้ยังไม่เจอคนที่ใช่
หวงความโสดแบบสุดเลยยังไม่พร้อมกับรักครั้งใหม่ค่ะ
ไม่มีอะไรมากค่ะวันเกิดก็แค่ไปกินข้าวกับที่บ้านค่ะ
ส่วนช่อดอกไม้ก็เป็นรวมเรียกว่ารวมของบ้านคาแรคเตอร์
มีทั้ง ผู้จัดการอะไรด้วยทุกคนมาเซอร์ไพรส์กันหมด
หนูก็แอบลุ้นเหมือนกันแต่ไม่ใช่นะคะ

อย่างล่าสุดก็เพิ่งทำเสื้อแบรนด์เสื้อผ้าอะไรแบบ
ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรายังมีอะไรหลายอย่างที่จะทำ
พอเขารู้ว่าโสดมันก็ปกติค่ะ
มีคนเข้ามาจีบอยู่แล้วแต่ว่าฟังว่ามันยังไม่เจอคนที่อยู่ในถูกที่ถูกเวลา
ช่วงนี้ห่วงนิดหน่อยค่ะ นิดเดียวนิดเดียวแต่ว่าถ้าเจอคนที่ใช่ก็น่าจะโอเค